คุณผู้ชมคะมีชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับแคมป์คนงาน
เป็นคนงานชาวกัมพูชาที่ปลวกแดงจังหวัดระยอง
เขาบอกว่าเขาสังเกตเห็นอยู่หลายครั้งแล้ว
คนงานกัมพูชากลุ่มนี้เนี่ยฆ่าหมาแล้วก็เอาไปทำเป็นอาหาร
เขาพยายามสังเกตอยู่บ่อยจนเนี่ยค่ะแอบถ่ายเอาไว้ได้
แล้วคุณผู้ชมลองดูนะในวงกลมสีแดงนะคะ
มีหลายคนนะอยู่ในแคมป์
เด็กก็มีค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็เหมือน ใช่

ไม่ได้อะไรก็เอาสุนัขไปชำแหละไปปรุงอาหารอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ลวกน้ำร้อนขูดขนถือฮิ้วมา

คือกฎหมายไทยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
ระบุเอาไว้เกี่ยวกับสัตว์ที่สามารถฆ่าเป็นอาหารได้
อยู่หลายอย่างนะครับ ไม่ได้ แต่สุนัขเนี่ยไม่ได้
เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงจะฆ่าได้
คือบางคนอาจจะไปถามว่าอ้าวทำไมเป็ดไก่วัวควายฆ่าได้ล่ะ
อันนั้นคือสัตว์ที่เขายกเว้นไว้ถือว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร

มีโทษนะคะทั้งโทษจำคุกทั้งโทษปรับเลยนะคะ
สำหรับการฆ่าสุนัขในลักษณะแบบนี้นะคะ
ซึ่งมีคนส่งคลิปวิดีโอเข้าไปให้ดู
ก็เป็นการร้องเรียนว่าคนงานกัมพูชาฆ่าสุนัข
นำไปทำเป็นอาหารเนี่ยนะคะ
ก็เลยประสานตำรวจภูทรปลวกแดงจังหวัดระยองไปจับกลุ่ม
ก็เห็นจากในคลิปเป็นลักษณะของการฆ่าแบบโหดร้ายนะ
ทุบหัวลวกน้ำร้อนขูดขน
แล้วก็เอาไปปรุงเป็นอาหารค่ะ

เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรเขาอยู่ใกล้กับแคมป์คนงานไง
พอหลังคามันเปิดเปิดเปิดอย่างนี้เขาก็แอบถ่ายเอาไว้ได้
เขาบอกว่าเห็นบ่อยทำกันเป็นประจำ
ถ่ายคลิปเอาไว้เลยมีหลักฐานชัดเจน

ครับนะคะหลังจากถูกจับกุม
คนงานชาวกัมพูชากลุ่มนี้ก็สารภาพว่า
ก็กินสุนัขเป็นอาหารเป็นปกติกินกันมานานแล้ว
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าก็ได้ยินบ่อย
สุนัขเนี่ยร้องโหยหวนตอนกลางคืน
ได้ยินเสียงทุบหัวสุนัขบ่อยเลย
แต่ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครโอ้โหเห็นภาพ
นี่คือเนื้อสุนัขนะคะที่เขาเอามาทำเป็นอาหารเนี่ย

จนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ช่วงแปดโมงเช้าอะค่ะ
ก็เลยเอาเป็นหลักฐานไปแจ้งตำรวจ
ร้อยตำรวจเอกนิติธรเทือกลาศรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรปลวกแดงจังหวัดระยอง
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะว่า
จับผู้ต้องหาชาวกัมพูชาเอาไว้สองคนนะคะ

ตามพระราชบัญญัติธารุณกรรมสัตว์ปี สองพันห้าร้อย
โทษตามมาตรายี่สิบเอ็ดก็คือจำคุกสองปี